ได้ไหมฮะกรณีของนายฟ้านะ
ที่ถูกเจ๊กั้งหรือว่านายจ้างเนี่ย
ลงโทษแล้วก็ทำร้ายร่างกายนะครับ
เมื่อวานนี้มีการเปิดเผยภาพเอ็กซาเรย์
ร่างกายของนายฟ้าทุกส่วนเลยนะ
ปรากฏพบว่าโอ้โหกระดูกแต่ละชิ้นนะคุณ

พอหักแล้วไม่ได้รับการรักษา

หรือบางจุดมีกระดูกคดกระดูกงอ

ใช่แล้วเขาบอกโหตอนที่ฟ้าเนี่ยบาดเจ็บเนี่ย

เพราะไม่ได้รับการรักษาที่ถูกต้องนะคุณ

ตั้งแต่ศีรษะไปจนถึงกระทั่งสะโพกไปจนถึงแขน
ส่วนที่เห็นชัดที่สุดคือแขนนะคุณนะ
แขนจะเห็นทั้งกระดูกคดกระดูกงอแล้วก็กระดูกกลางข้อมือมันหัก
แล้วรอการที่กระดูกมันต่อเองนะครับ
รูปเหล่านี้ทนายเกิดผลแก้วเกิดนะฮะได้โพสต์เอาไว้

ผยผลการเอ็กซาเรย์ร่างกายของน้องฟ้าบางส่วน
ซึ่งพบว่ามีร่องรอยกระดูกแตกกระดูกหักหลายจุด
โดยทนายบอกว่าน้องฟ้าถูกเจ๊กั้งนายอ้วนรวมถึงสามีของเจ๊กั้ง
ตอนนี้ถือว่าเป็นสามผู้ต้องหานะ
ร่วมกันทำร้ายร่างกายจนกระดูกแตกแต่ไม่รับการรักษา
ทำให้น้องฟ้าต้องทนทุกข์ทรมานปล่อยให้บาดแผลหายเองตามธรรมชาติ
ซึ่งการที่ไม่ได้รับการรักษาและต่อกระดูกอย่างถูกต้อง
ปล่อยให้กระดูกมันเชื่อมต่อเองตามธรรมชาตินั้น
ทำให้การเชื่อมต่อของกระดูกผิดพลาดร่างกายผิดรูป
คุณดูตรงแขนสิแถวข้อมือน่ะด้านซ้ายนะฮะ
ทั้งนี้ทนายเกิดผลระบุด้วยนะครับว่าน้องฟ้าถูกทำร้าย
กระดูกแตกหักทั่วร่างกายซ้ำกันหลายครั้ง
ตั้งแต่หัวจะหลดปลายเท้าแต่ไม่รับการรักษาอย่างถูกต้อง
คิดดูสิครับว่าจะทุกข์ทรมานขนาดไหนนะฮะ

เมื่อช่วงสายที่ผ่านมาตำรวจเดินทางไปจับกลุ่มนายนพรัช
สามีของเจ๊กั้งเพิ่มขึ้นอีกหนึ่งคนที่บ้านพัก
นำตัวมาสอบปากคำที่สพอินบุรีจังหวัดสิงห์บุรีแล้วนะฮะ
ทำให้ขณะนี้มีผู้ต้องหารวมสามคนที่จับได้ก่อนหน้านั้น
แล้วก็คือเจ๊กั้งนายจ้างนะครับแล้วก็นายอ้วนซึ่งเป็นลูกน้อง
ครั้งล่าสุดก็คือเมื่อช่วงสายนี่แหละฮะจับสามีของเจ๊กั้งนะครับ
แล้วก็ในวันนี้เองทนายเกิดผลจะพาน้องฟ้า
ไปคัดทะเบียนพาณิชย์ที่เทศบาลอินบุรีด้วย
มันมีความเกี่ยวข้องกับกรณีหนึ่งคุณ
ก็คือกรณีที่เจ๊กั้งใช้ชื่อของนายฟ้า
จดทะเบียนการค้าและให้เปิดบัญชีแทน
มีเงินหมุนเวียนสองบัญชีรวมสิบสามล้านบาทกว่านะฮะ
จากนั้นฟ้าพร้อมทนายจะนำเอกสารเข้าร้องต่อสัมภากรจังหวัดสิงห์บุรี
เพื่อขอให้ตรวจสอบเส้นทางการเงินของเจ๊กั้งและสามี
ว่ามีการใช้บัญชีของฟ้าทำธุรกรรมการเงิน
กระทำการอื่นใดในการหลีกเลี่ยงภาษีหรือกระทำผิดอื่นอีกหรือไม่
โดยการแอบอ้างชื่อของฟ้าอีกหรือเปล่า
ซึ่งหากพบความผิดก็จะดำเนินคดีเพิ่มเติมนะครับ